มาดูเรื่องหลอนครับชวนขนหัวลุกคืนวันพระ
เขาบอกว่าเขาเห็นเงาอะไรไม่รู้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ในหัวเขียวข่าวเด็ด

สาธุในกล้องยิ่งชัดมากเลย เออ

เขาเชื่อว่าเป็นเงาไอ้ไข่ครับพี่เบิร์

เออยืนพนมมืออยู่ข้างสารพระภูมิเนี่ย
แล้วก็ต้องชวนเพื่อนมาพิสูจน์สิ

แรมสิบสี่ค่ำเดือนหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
แต่พอดูจริงแล้วเงาที่เห็นแล้วนึกว่าเป็นไอ้ไข่
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมต้นไม้ข้างสารพระภูมิ
แต่คนที่ดูคลิปทีแรกเนี่ยก็มองตรงกันว่าเออเหมือนไอ้ไข่จริง อืม
พยายามถามว่าบ้านเลขที่อะไรอะพี่มีเลขอะไรไหมมีเลขอะไรไหมบ้านเลขที่อะไร
เจ้าของคลิปไม่ตอบสักอย่างเลยครับแต่บอกว่าเดี๋ยวจะไปจุดทูปที่บ้าน
ต่อมาก็มีคลิปนี่จุดทูปเสี่ยงทายครับ

ขอดูใกล้ๆนี่ปัก ยากจังเลยดูยากจังเลย
ข้างล่างเหมือนจะสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

คิดถึงผู้ว่าชัดชาติไหมชื่อชื่อท่านหายจากหน้าข่าวไปพอสมควรนะ
เอาล่ะ ไปดูเลขจากท่านผู้ว่าไหมเออมีเลขจากท่านผู้ว่าด้วย
เมื่อวานนี้ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชวงเวียนใหญ่ครับ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครข้าราชการระดับสูงของกรุงเทพมหานครนะครับ
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีตักบาทแล้วก็พิธีบวงสวงดวงพระวิญญาณ
งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี สองพันห้า
ในพิธีช่วงแปดโมงสี่นาทีคุณผู้ชมครับ
อาจารย์ชัชชาติจุดประทัดครับแล้วก็มีผ้าแดงในประทัดปรากฏคำว่า
รวยรวยรวยยังไม่พอมีเลขด้วยครับเห็นไหมเลข
โอ้เลขไม่ชัดผมต้องอ่านให้มีเลขแปดสิบแปดกับหกศูนย์เจ็ดครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับสร้างความตื่นเต้นให้กับประชาชนที่ไปร่วมงานนะฮะ
ครับสร้างแม่ก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์ชัชชาตินานจะให้เลขที
เอ้าเบอร์แปด เอ้ามันไปโยงกับตอนที่สมัครผู้ว่านี่ เออ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมดูเลขหมอไก่หน่อยเลขมหาทักษาครับ
ตามทิศไหนมีแปดไหมมหาทักษะไม่มีนะ
มีหกมีหนึ่งมีห้ามีสามมีสี่แล้วแต่จะผสมทิศเอาก็แล้วกัน
เรียงสลับกันนะคุณผู้ชมค่ะลองดูเผื่อจะโชคดีพรุ่ง ครับ